เมื่อสักครู่นี้ใช่ไหม เมื่อกี้เรื่องพยาบาลสาว
ต่อหน่อยก็แล้วกันนะฮะเริ่มต้นเลยก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ
อายุสามสิบสี่ปีนี่นะฮะเธอเนี่ยออกมาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊ก
เพื่อร้องขอความเป็นธรรม ผ่านสังคมหรือว่าผ่านสื่อมวลชนด้วย
วันนี้เธอก็มาที่รายการของพี่หนุ่มกัญชัยโหนกระแสนะ
พร้อมกับอดีตสามีที่เป็นตำรวจต่อชดอยู่ที่อุบลรัชธานี
ทั้งคู่เนี่ยให้ข้อมูลไม่ตรงกันนะเดี๋ยวทุกผู้ชมลองฟังกันแล้วกันนะฮะ
เอาฝั่งของฝ่ายหญิงก่อนคุณบุ๋มบิ๋มเนี่ยบอกว่าเธอรู้จักกับอาร์ต
ที่เป็นตำรวจต่อชดอยู่ที่อุบลรัชธานีเนี่ยเมื่อปีห้าเก้า
อายุสามสิบสี่เป็นพยาบาลอาร์ตเป็นตำรวจอายุยี่สิบเก้านะครับ
ก็คบกันได้สามปีจดทะเบียนสมรสแล้วก็จัดพิธีมั่นกัน
ตั้งใจว่าจะแต่งงานมีพิธีแต่งงานเนี่ยปลายปีหกห้านะครับ
จากนั้นระหว่างที่รอจัดงานแต่งฝ่ายชายก็มาขอเอาเงินเก็บหนึ่งล้านสองแสนบาท
ที่เตรียมไว้สำหรับจัดงานแต่งเพื่อไปลงทุนทำฟิตเนสก่อนนะฮะ
ปรากฏว่าธุรกิจฟิตเนสก็ไปได้ด้วยดีนะครับ
แล้วทีนี้เริ่มมีหญิงสาวเข้ามาติดพันธุ์สามีแล้วเธอก็พยายามนะ บอกให้เลิกอะไรพวกนี้
แต่ว่าฝ่ายชายกลายเป็นว่าขอให้เธอยอมรับกับสถานะเมียหลวงนะฮะ
เพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยคือพูดง่ายฝ่ายหญิงบอกคุณบุญมีบอก
สามีจะขอมีเมียน้อย แล้วยังส่งรูปที่ถ่ายคู่กับผู้หญิงคนอื่นมาให้ดูด้วย
แต่เธอบอกเธอรับไม่ได้นะฮะเธอขอหย่าฮะ
ก็พอหย่ากันไปต่างคนก็จะได้จะไปมีคนใหม่อะไรก็ว่ากันไป
แต่ฝ่ายชายไม่จบนี่เธอบอกเธอมีหลักฐานแชทมาขู่
บอกได้ปล่อยคลิปตอนที่อยู่ด้วยกันมีอะไรกันเนี่ย
ส่งไปให้เพื่อนในกลุ่มตำรวจดู อ้างว่าส่งการบ้าน
นี่เห็นไหมฮะ แล้วระหว่างที่คบกันอยู่
เธอก็มีปัญหากับแม่สามีแม่สามีหาว่าเธอเนี่ย
ทำคุณสัยใส่ลูกชายยังจะเอามีดเนี่ย
มาไล่ฟันเธอในฟิตเน็ตอีกด้วยแล้วมีปัญหาเรื่องรถกระบะอีก
ซื้อด้วยกันแต่เป็นชื่อฝ่ายชายฝ่ายชายเนี่ยผ่อนแค่สองแสน
ที่เหลือเธอผ่อนหมดเธอก็อยากได้รถกระบะคืนด้วย
แล้วก็เงินหนึ่งล้านสองแสนที่ว่าลงทุนฟิตเนสไปด้วย
เพราะเธอบอกว่ากลายเป็นว่า ฝ่ายชายเนี่ย
จะขอสองแสนคืนแต่เธอบอกถ้าเกิดจะเอาสองแสนค่า
ผ่อนรถคืนเนี่ยก็ต้องยอมเซ็นสภาพหนี้ให้ด้วย
เพราะว่ามีเรื่องที่เธอผ่อนทั้งหมดแต่ว่าชื่อเนี่ยเป็นฝ่ายชาย
ส่วนกิจการฟิตเนสเธอมองว่านี่มันคือสินสมรส
เธอต้องมีสิทธิ์ในฟิตเนสด้วย
ไม่ได้ดีกันค่ะจะสรุปจบ

ที่เขาบอกว่าเรามีชู้ก่อนจริงไม่ใช่
เราหย่าวันที่แปดเราส่งใบหย่าให้วันที่
แล้วเราเริ่มต้นความสัมพันธ์วันที่แปดค่ะ
คลิปที่เขาเอามาลงคือคลิปวันที่สิบค่ะ
เราแค่ต้องการให้เขาอยากเคลียร์ในตรงนั้นว่าเราไม่ได้มีชู้
ในโซเชียลยังจะฟาดฟันกันต่อไหมครับ

ตอนนี้เขารับปากแล้วเรามั่นใจไหมคะว่าเขาจะลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ค่ะเพราะว่าเขา

แต่ว่ารับหลังเขาก็จะพูดอีกแบบหนึ่ง
ดีอะค่ะ เราจะดำเนินคดีทางศาลอะไร อันนี้
ต้องต้องปรึกษากับทางผู้ใหญ่ก่อนค่ะ

เราพยายามเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่แล้วค่ะ
เขาเป็นคนที่ตามมา หาเรื่องเราก่อนเองค่ะ
ขณะที่ฝ่ายชายนะฮะซึ่งเป็นตำรวจต่อชดนะครับ
เขาบอกเขาขอนี่มาเจอกันเลยนะฮะ
มาออกรายการของพี่หนุ่มกัญชัยพร้อมกัน
บอกเขาก็มีหลักฐานของเขาในฝั่งของเขานะฮะ
เพราะปกติเหตุการณ์แบบนี้เรื่องราวแบบนี้ฝ่ายชายไม่ค่อยออกใช่ไหม
หรือจะไม่ค่อยมาให้สัมภาษณ์ชี้แจงอะไร
ขอไปสู้คดีในชั้นศาลอะไรก็ว่ากันไป

ไม่ใช่แค่เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเขา
แต่เขาต้องปกป้องศักดิ์ศรีของหน่วยงานของเขา
ที่เขาทำงานรับราชการตำรวจอยู่
โดยคุณอาร์ตเนี่ยบอกว่าจริงแล้วสาเหตุที่เลิกกันเนี่ย
ไม่ใช่เขามีคนใหม่ไม่ใช่ว่ามีหญิงมาติดเขา
แต่ฝ่ายหญิงนั่นแหละอดีตภรรยาเขานี่แหละ

เขาจับได้นะตั้งแต่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์
เห็นฝ่ายหญิงเนี่ยไปนั่งกินหมูกระทะกับผู้ชายคนใหม่
พอถามไปเนี่ย เขาก็ยอมรับว่ามีคนใหม่จริง
ฝ่ายหญิงก็ยอมรับจนแปดมีนาคม
อาร์ตบอกผมก็เลยขอหย่าก็นัดกันไปหย่านะครับ
ซึ่งการที่จับได้ว่าฝ่ายหญิงแอบคุยกับคนใหม่
ไม่ใช่ครั้งแรกด้วยจับได้หลายครั้งแล้ว
พยายามขอร้องให้หยุดแต่ฝ่ายหญิงไม่หยุด
ยืนยันว่าส่วนตัวของเขาเองเนี่ยเขาไม่เคยนอกใจตามที่ฝ่ายหญิงกล่าวหา
ทีนี้หลังจากเลิกกันแล้วไอ้แชทที่บอกว่า
ฝ่ายหญิงบอกแหมเนี่ยไปเอาคลิปเขาไปเนี่ยไปปล่อยในกลุ่มไลน์ของเพื่อนตำรวจอะไรพวกนี้เนี่ย
ทางอาร์ตเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำนะฮะ
เป็นการพูดเล่น ไม่ได้เอาคลิปไปลงจริงๆแล้วลักษณะที่โดนเนี่ยเหมือนถูก
มันเป็นข้อความที่ตัดไปตัดมาแปะตรงนั้นมาแปะกับตรงนี้
มันคุยกันไว้เก่าก็มีอะไรพวกนี้นะฮะเหมือนกับตั้งใจจะให้เขาเนี่ยไม่มีที่ยืนในสังคม
เรื่องรถกระบะนะ ที่ว่าเขาผ่อนไปสองแสนแล้วเป็นชื่อของเขาเนี่ย
เขาพร้อมจะโอนชื่อให้เป็นชื่อฝ่ายหญิง ค่ะ แต่ฝ่ายหญิงต้องจ่ายเงินคืนให้เขาครบสองแสนก่อน
คือจ่ายมาสองแสนแล้วเดี๋ยวโอนชื่อให้เลย แล้วเอารถกระบะไปเลย กิจการฟิตเนส
ฝั่งฝ่ายหญิงบอกเอาเงินที่จะแต่งงานเนี่ยล้านสองไปลงทุนฟิตเนสใช่ไหมจะเลิกกันเนี่ย
เลิกกันไปแล้วเนี่ยหย่ากันแล้วเนี่ยต้องเป็นของเธอด้วย พอเป็นสินสมรส ค่ะ อืม
อาร์ตยืนยันว่านี่คือเงินที่ไปกู้เงินสหกรณ์ตำรวจหนึ่งล้านสองแสนบาทมาลงทุนนะฮะ
แล้วไม่ได้ลงทุนแค่ล้านสองมันสามล้านกว่ามีเงินอีกสองล้านที่ตาของอาร์ตเนี่ยให้มาลงทุน
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับฝ่ายหญิงไม่ใช่สินสมรสเขาบอกเขามีหลักฐานยืนยัน
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยการบริหารกิจการฟิตเนสเขาก็เป็นคนทำเองทั้งหมด
ฝ่ายหญิงไม่เคยมาช่วยอะไรมีแต่เขานี่แหละต้องคอยซัพพอร์ตค่าใช้จ่ายต่างให้กับอดีตภรรยา
ตอนนี้เมื่อเลิกกันแล้วหย่ากันแล้ว อาร์ตบอกผมก็ขอจบสัมพันธ์ตรงนี้อย่ามายุ่งเกี่ยวกันอีก
ที่ฝ่ายหญิงกล่าวหาว่าแม่ของเขาเนี่ยเอามีดไปไล่แทงไล่ฟันในฟิสเนส
หาว่าฝ่ายหญิงทำคุณสัยใส่เขาก็ขอปฏิเสธเช่นกันว่าไม่ใช่เรื่องจริง
ต่างฝ่ายก็ต่างมาให้ข้อมูลในมุมของแต่ละฝั่งกันแล้วนะครับเดี๋ยวก็รอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะ